คุณผู้ชมมาช่วยกันตามหาพ่อเลี้ยงใจร้ายกันหน่อยนะคะ
มีคุณตาคนนึงค่ะโพสต์ภาพหลานสาววัยเจ็ดเดือนของตัวเอง
วัยกำลังน่ารักน่าชังเลยแล้วบอกว่ามีคนทำร้ายร่างกายจนหลานตาเสียชีวิตเนี่ย
หมอบอกหลานตาถูกตีฟกช้ำหลายจุด ใครทำหลานตาตา ครับ
จะลากมันลากคอมันเข้าคุกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ถ้ารับหลานมาอยู่ด้วยแต่แรกคงไม่ต้องมาตายแบบนี้
อันนี้เป็นเฟซบุ๊คของคุณตาของเด็กหญิงที่เสียชีวิตนะคะ ครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดชนบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ได้คุยกับนายมานพวัยสี่สิบสองปีตาของเด็กหญิงวัยเจ็ดเดือนที่เสียชีวิตเนี่ย
วันนี้เขาเดินทางไปรับศพหลานสาวที่นิติเวชโรงพยาบาลชนบุรี
พร้อมกับแม่เด็กก็คือนางสาวธัญรัตน์วัยยี่สิบสามปีนะคะเราได้คุยกับทั้งคุณตาแล้วก็คุณแม่ด้วย
คุยกับคุณแม่ก่อนค่ะแม่บอกว่าเธอเนี่ยแต่งงานใหม่อยู่กินกับสามีใหม่
ชื่อนายนาธีสุวรรณอายุสามสิบสามปีตอนแรกเนี่ยนายนาธีก็แสดงออกว่ารักลูกสาวเธอดี
แต่หลังเนี่ยเธอก็สังเกตเห็นว่าเวลาลูกสาวเห็นนายนาธีเนี่ย
ก็จะมีอาการแปลกแล้วก็จะร้องไห้ทุกครั้งนี่คือนายนาทีสุวรรณผู้ต้องหานะคะ
หลังหลังเธอบอกว่าเธอสังเกตเห็นว่าหัวลูกสาวเธอมันปูดบวมด้วยตอนแรกก็คิดว่าเล่นแล้วล้ม
ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งเริ่มเจอบาดแผลกับรอยฟกช้ำตามร่างกาย
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไม่ทันนะคะน้องเสียชีวิตค่ะ
ด้านตาของเด็กหญิงที่เสียชีวิตก็บอกเหมือนกันนะคะว่าตอนแรกเนี่ยลูกสาวอ้างว่าหลานเป็นหวัดแล้วนอนคว่ำหายใจไม่ออกเลยเสียชีวิต
แต่พอดูสภาพศพแล้วตาบอกไม่ใช่อะนี่มันร่องรอยถูกทำร้ายร่างกาย
พอเค้นถึงรู้ความจริงค่ะและผลชนสูตรก็ออกมาแพทย์ลงความเห็นว่า
เด็กเนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย ซี่โครงหักสองข้าง
กระโหลกศีรษะแตกมีเลือดไหลในสมองด้วย
ตาบอกว่าตาโกรธมากและจะยืนยันว่าดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแน่นอน
ถามครับแต่ลูกสาวบอกว่าไม่รู้เลยเพราะว่าฝากไว้กับพ่อเลี้ยงดูแล

ผมสอบถามเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไร
เขาคิดว่าลูกป่วยแต่ลูกสาวลูกสาวบอกว่าไม่รู้เรื่องว่า

ยืนยันไหมว่าเอาเรื่องนี้สุดไม่ยอมเด็ดขาดแล้ว

เพราะว่าเด็กแค่เจ็ดเดือนเองครับ

ถ้าเป็นหนูนะคือถ้าเป็นแม่ยังไงก็ต้องรู้ว่าลูกเราโดนอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะถ้าบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นไปไม่ได้แต่ว่าความคิดหนูนะ

คือไม่ควรปล่อยลูกไว้แบบคนเดียวหรือว่ากับคนอื่นอะไรอย่างนี้

ต้นทั้งแม่แล้วก็ตาของเด็กหญิงที่เสียชีวิตไปแจ้งความ
ตามหาตัวนายนาธีผู้ต้องหาค่ะ